เอาเราพาลงไปที่ภูเก็ตกันหน่อยนะฮะมีหนุ่มคนหนึ่งเข้าไป
ตระเวนจี้ชิงเงินของร้านขายยาในพื้นที่
ได้เงินสดไปเกือบห้าหมื่นบาททีเดียวแล้วก็
ไม่ได้ทำแค่ร้านเดียวนะฮะตะเวนไปร้านนั้นร้านนี้
นะกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์
คนร้ายคือนายรัฐพล ป่าเศษอายุ ยี่สิบห้า ปี เข้าไปจี้ชิงเงินสดจากร้านขายยาในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ
ทั้งร้านธรรมสรฟาร์มาซีสาขาฉลองร้านขายยาแคมป์ฟาร์มาถนนเทพอนุสรณ์ตำบลวิชิต
รวมแล้วได้เงินไปเกือบห้าหมื่นบาทนะฮะก่อนถูกตามจับรวบตัวได้ขณะที่โอ้โหกลับไปบ้านนี่นั่งต้มใบกระท่อมดื่ม
อยู่ที่บริเวณบ้านพักหมู่สิบตำบลฉลองไปปล้นร้านขายยา แล้วกลับไปบ้านไปต้มกระท่อมดื่ม ค่ะ อืม
สุดท้ายถูกดำเนินคดีข้อหาผลิตและมียาเสพติดให้โทษประเภทห้าต้มพืชกระท่อมแล้วก็ชิงทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน
สุดท้ายก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนที่พัทธลุงนะฮะตำรวจคุมตัวนายเกียรติศักดิ์ชัยบุญแก้วอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อยู่ที่ร้านค้าของนางพันนีแสงแก้วริมถนนสายพัทธลุง
แต่คนในบ้านตื่นขึ้นมาเปิดไฟดูเขาก็หลบหนีไปยังไม่ทันได้เงินเลย
คือตู้นี้มันไปอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแบบนี้
สุดท้ายก็คนเขาก็มาเห็นแล้วก็ ถูกคุมตัวจับตัวได้แล้วก็นำตัวไปทำแผน
ผู้ต้องหาก็บอกว่าต้องการเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าภรรยาก็ท้องแก่ใกล้คลอด
ไม่มีเงินแล้วก็มีหนี้สินเยอะก็ตัดสินใจมาก่อเหตุแล้วบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะ